อบตมหาส
เมื่อสักครู่พ่อพ่อแม่แม่ของทั้งสองทีม
ก็ได้หยวกกล้วยกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะมาลงมือทำแกงโบราณ

ไปชมพร้อมกันเลยครับ

เป็นไงเป็นไงถามนิดนึงโอ้โหเหงื่อแตก
จากต้นใหญ่ๆเนี่ยเหลือแค่เนี้ย

กล้วยไม่ใช่กระดาษทรายครับลุงจะมาหยาบอะไร
ไม่ใช่หมายถึงตัวเนื้อหยวกใช่ไหม

ต้องทำแกงหยวกให้ได้น้ำหนักเยอะที่สุด
ภายในเวลา สิบ นาที

ไปดูไปดูสีส้มก่อนนะฮะ

เตรียมจะปั่นนะฮะ

คะไหนฮะ โทษนะฮะ ด้าน ทีมสีฟ้าที่จะเอาเงินไปใช้หนี้

ทำไมเราถึงต้องเอาใยออกก่อนนะคะ

พลอยรู้ค่ะคุณแม่บุญนาคบอกว่า

สุดยอดสุดยอดสุดยอดโห

โอ้ไม่รีบเลย

พาเขาจะแบบเริ่มจากตรงกลางก่อน

๑๐๙๘๗๖๕๔๓๒๑ทันมั้ยทันมั้ย
สี่สาม สอง หนึ่ง ทันไหมทันไหมศูนย์ปล่อยมือ ปล่อย มือหมดเวลาวางนะคะ

มาแล้วเรียบร้อย
นี่คือสี ฟ้าและ ด้านนั้นคือสี ส้มฟ้า และนี่ สีส้ม
นะครับ สีส้มหั่นแบบหยาบ สีฟ้าแบบละเอียด
ลองชิมดูครับ เริ่มด้วยทีมสี ส้มก่อนครับเชิญครับ ค่ะ ส้ม ค่ะ
คุณแม่ดูนิ่มๆนะสมกับเป็นแม่ศรีเรือนนะ

คนที่อ้าวแม่แล้วหยวกกล้วยแม่

ขอบคุณมากครับเชิญแม่เลยครับ

อร่อยแล้วก็มันเผ็ด
เปรี้ยวเค็มหวานเท่ากันดี

หยวกก็มันไม่ค่อยสุกไปหน่อย
เอาละ น้องเชียร์ น้องเชียร์นะคะอร่อยคือมันเข้มข้น

แต่ว่าตอนนี้รู้สึกมัน มันเผ็ดไปนิด

ไม่ได้แต่วันนี้เราแข่งหยวกท่านนายก
ชิมสีฟ้าบ้าง รสชาติเป็นยังไง
เฮ้ย พี่เชียร์

ก็คือไอ้ไอ้ชามด้านนี้นะ

กะด้วยสายตาในกระด้งที่แกงอยู่

ว่าจะ ให้ สีส้มหรือสีฟ้า ให้ อิสระ

สีอะไรนะฮะที่คิดว่าจะหนักกว่านะครับ
พร้อมแล้ว

ส้มสอง

เราไม่ทราบจนกว่าจะชั่งน้ำหนักครับ
เอาแล้ว ตอนนี้นะครับสีส้มนะครับช่างก่อนนะครับผมครับ
วางอยู่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ น้องพลอยนะฮะค่ะ
ค่อยๆดูนะครับว่าน้ำหนักตรงนี้นะฮะเท่าไหร่นะครับ
ค่อยๆนะครับดูนะครับ เท่าไหร่นะครับ
จุด เท่าไหร่ครับ
เย่สูงเยอะนะพี่ลิง
ขอให้คุณได้มากกว่าทีมสีส้ม

อะขอเสียงเชียร์หน่อยแล้ว มากกว่าหรือน้อย กว่า
ถ้าน้อยกว่าละฮาเลยนะฮะ

นี่
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาอบต.ขอแรง
อบตมหาสนุก